ทีนี้คุณผู้ชมที่บ้านที่เกิดเหตุซอยท่าข้าม ยี่สิบแปด
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังด้วยนะว่า
คือหลังจากเกิดเหตุมีเสียงหมาหอนตลอดเลย
รวมถึงตอนนี้ชาวบ้านเองเขาก็ไม่กล้าผ่านไปตรงนั้น
ไม่กล้าเดินผ่านเลยมองเข้าไปยังไม่กล้ามองเลย

กลุ่มวัยรุ่นที่เคยมาจับกลุ่มก็ไม่มีแล้ว
รวมถึงวินมอเตอร์ไซค์ที่เคยมาตั้งวงสังสรรค์กันสี่ห้าทุ่ม

ทีนี้ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าอยากให้ญาติมาทำพิธี

ซึ่งก็คาดว่าวันนี้จะมีพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายทั้งสอง

ซึ่งเป็นบ้านหลังสีชมพูที่ตั้งอยู่ด้านหลังของดิฉันนะคะ
ตั้งแต่วันที่พบศพและมีผู้เสียชีวิต
จนถึงขณะนี้ก็ยังคงพบว่าประตูรั้วบ้านก็ยังคงใส่กุญแจปิดล็อกอย่างแน่นหนาจนถึงขณะนี้ค่ะ
ซึ่งทีมข่าวได้รับรายงานนะคะว่าวันนี้จะมีญาติมาเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
ซึ่งเป็นบ้านหลังเกิดเหตุนะคะก็ยังคงล็อกประตูบ้านปิดเงียบหลังจากวันเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้นะคะทีมข่าวได้รับรายงานค่ะ
ว่าจะมีญาตินั้นเข้ามาทำพิธีนะคะแต่ว่าก็ยังไม่พบว่ามีญาติมาทำพิธีเชิญวิญญาณแต่อย่างใดนะคะ
ทีมข่าวค่ะก็เลยไปสอบถามกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะคะคุณผู้ชมซึ่งเขาก็บอกว่าสองสามวันที่ผ่านมาค่ะ
ระแวกนี้นะคะก็มีเสียงหมาเห่าหอนตลอดทั้งคืนสร้างความหวัดกลัวให้กับชาวบ้านนะคะซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าสองสามคืนที่ผ่านมาก็ยังคงมีเสียงเห่าหอนแต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะก็มีญาติมา
วิญญาณไปแล้วหนึ่งรายนะคะบรรยากาศเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาจะเป็นยังไง
ไปฟังเสียงชาวบ้านเล่าเหตุการณ์กันค่ะ เมื่อคืนไม่ได้ยินนะคะ
อย่างป้าดื่มด้วยและอย่างเมื่อคืนเขามาเชิญ มาเชิญโดย
ญาณของลูกไปไงเขามาทำพิธี ก็เลยไม่ได้ยินตัวนี้ก็ดีไป
ป้าก็ปลอดภัยไปด้วย อย่างน้อยก็สบายใจนะ อืม
ก็ ก็พูดถึงกลัวมันก็มีอยู่แล้วเนอะ
ขณะเดียวกันนะคะทีมข่าวก็ได้สอบถามไปยังคุณวรนุชค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนของนางสาวยุรีผู้ตายนะคะทราบว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ
ประมาณยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะได้มีเพื่อนมาเชิญวิญญาณที่บ้านหลังเกิดเหตุแล้วนะคะ
โดยได้เชิญวิญญาณของนางสาวยุรีนั้นกลับไปที่บ้านที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ค่ะบรรยากาศในตอนนี้นะคะก็ยังคงมีสำนักข่าวหลายสำนักยังคงปักหลักรอดูสถานการณ์รวมถึงไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ยังคงอ่าปักหลักดูสถานการณ์ที่นี่ตลอดทั้งวันนะคะบรรยากาศตอนนี้ค่ะ
รถที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณบ้านหลังเกิดเหตุนี้นะคะคุณผู้ชมแทบจะทุกคันค่ะ
ต้องชะลอดูบ้านที่เกิดเหตุว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่เกิดเหตุฆ่าหันศพแล้วนำศพนั้นใส่ตู้เย็นแล้วก็ลูกชายบ้านหลังนี้ก็ยิงศีรษะตัวเองเสียชีวิตนะคะ
ก็หลายคนก็ยังคงพูดคุยถึงเหตุการณ์แม้ว่าจะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตามนะคะบางคนก็ยังคงหวัดกลัว
แล้วก็กลัวความเฮียนที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าชาวบ้านก็ได้ยินเพียงเสียงหมาเห่าหอนในช่วงกลางคืนเท่านั้นค่ะ
บรรยากาศเมื่อคืนนี้ดิฉันก็ยังคงมาปักหลักดูสถานการณ์นะคะภายในซอยนี้ค่อนข้างที่จะมืดนะคะ
แต่ว่าด้วยความที่ซอยนี้มีรถสัญจรผ่านไปมาแล้วก็เป็นทางทะลุออกไปยังซอยอื่นก็มีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดทั้งคืน
แต่ว่าหลายคนก็ยังบอกค่ะว่ามีเสียงหมาหอนชวนหลอนกันนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี้มีพิธีเชิญวิญญาณของคุณชุลีแล้ว
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าหมาก็จะมีการเห่าหอนหรือว่าลดความกลัวลงได้บ้างอะนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะที่วัดหลักสี่ก็จะมีพิธีชาปนกิจของลูกชายนะคะก็คือ
ของผู้เป็นแม่นะคะนางสาวยุรีที่บ้านที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากซอยท่า
ข้าม ยี่สิบแปด เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณพัชรวรินก็คือปักหลักอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เมื่อคืนมีพิธีเชิญดวงวิญญาณของฝั่งญาติของผู้เป็นแม่
เดี๋ยววันนี้คุณพัชรวรินยังปักหลักอยู่ทั้งวันนะคะ
ใช่นะครับก็ศพของลูกกับแม่อยู่คนละที่นะ
ลูกนี่อยู่ที่วัดหลักศรีนะฮะส่วนผู้เป็นแม่ทางญาติฝั่งแม่
ก็ไปทำพิธีที่สุโขทัยนะครับ